นี้หน่อยค่ะเพื่อนบ้านจริงต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
แต่คุณป้าคนนี้บอกว่าไม่เอา
เอาขยะไปวางหน้าเพื่อนบ้านคนอื่น
แล้วมีการเอาเหมือนกับเลือดหมูมาเทด้วย
เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพได้
คุณผู้ ชมดูนะเนี่ย มาละเห็นไหมเห็นจังหวะที่โยนเหวี่ยงขยะไปไหมคะเนี่ย มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็เดินกลับไปเพื่อนบ้านอะบางคนเขาบอกว่าหู
นี่ป้าเป็นแบบนี้ตลอดบางทีทนไม่ไหว
เพื่อนบ้านเขารู้นะเอ้าเอาขยะโยนกลับไปทางฝั่งบ้านป้าเหมือนกันนะคะ
มันกลายมาเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนกับมีปัญหากัน
กับคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละ

ที่หน้าปากซอยวัดไตรสามัคคีที่สมุทรปราการนะคะ
แล้วกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ได้
นี่ขนาดที่ว่าชาวบ้านเขาเคยร้องเรียนไปแล้วนะ
ร้องไปยังเทศบาลร้องไปยังสนปากน้ำ
ร้องไปยังสำนักสิ่งแวดล้อมบอกให้มาตรวจสอบหน่อย

นี่นะฮะเจ้าของบ้านเองก็โมโห
เดินออกมาหยิบขยะที่ป้าเอามาโยนนู่นโยนกลับไป
ใช่ค่ะแล้วเขาเอาคลิปนี้เจ้าของอะนะ

เราก็เลยไปคุยกับคนโพสต์คุณธีรชัยเลิศวงชัยกุลค่ะ
ร้านของคุณธีรชัยเขาเป็นร้านสกรีนเสื้อ

เขามีจุดกำหนดให้ทิ้งขยะอยู่ที่เสาไฟฟ้า
ระหว่างตึกของป้ากับร้านของผม
แต่ป้าเล่นเอากระถางทูบเอาตุ๊กตากุมารมาตั้งบูชา
แล้วบางทีก็มีการเทพวกเลือดหมูอะค่ะ
เหมือนกับป้าบูชาอะไรบางอย่างอยู่
นี่นักข่าวไปดูภาพตรงจุดที่เกิดเหตุนะ
ไม่แต่พี่คนนี้ก็บอกว่าโอ้แปลกใจ
ป้าถ้าป้าจะบูชาป้าจะทำพิธีอะไร

ค่ะแต่อันนี้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขาเก็บขยะเอง
เขาจะบอกว่าบ้านบางหลังมันอยู่ตรงทางโค้งใช่ไหม

เจ้าหน้าที่เขาจะบอกว่าให้เอาขยะมาไว้ตรงจุดนี้
นี่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าป้าไม่พอใจหรือเปล่า

เดี๋ยวลองฟังคุณธีรชัยเขาเล่าหน่อยละกันค่ะ
ว่าปัญหานี้มันหนักขึ้นตลอดเลยนะคะ

ไม่มีครับผมผมไม่เคยมีปัญหาบ้าน
แต่ละบ้านไม่มีปัญหาอะไรกับใคร พี่ข้องใจไหมทำไมเขาถึงทำแบบ

อาการก็เหมือนเริ่มหนักขึ้นเรื่อย
ที่เราเห็นเห็นกับตานี่กี่ครั้งครับพี่?
ที่แกมาโยน ก็สอง

แกแกไม่ได้โยนแต่ครั้งนี้แกโยน
แต่พอลูกน้องไปวางปุ๊บ
แกก็จะหยิบถังไอ้ขยะของเรา
เดินกลับมาวางที่ที่ที่ร้าน

นี่แหละจริงควรจะเอื้อเฟื้อต่อกันไหม
เพราะว่าเทศบาลเองเขาก็มา เก็บขยะทุกวัน ใช่ครับ
แต่ทำไมป้าถึงเป็นแบบนี้

ว่าป้าแกจริงแกก็อยู่คนเดียว

เอาเลือดหมูมาเทตรงศาลเหมือนกับทำพิธีค่ะ
ทีนี้เคยบอกให้เทศบาลมาแก้ปัญหาแล้วนะ
แต่ว่าพฤติกรรมของป้าก็ยังเป็นแบบนี้อยู่

จนเทศกิจถ้าเกิดมารอบหนึ่งสองรอบแล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วท้ายปีที่แล้วแล้ว แล้วแกก็ไม่หยุดแกก็เนี่ย ทำอย่างนี้ตลอด อ่า แกก็ทำแบบเนี้ย ที่แกแกไม่พอใจที่คนเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านแก ไม่มีใครเอาขยะไปทิ้งนะครับ
เพราะว่าทางนี้เขามีรถเทศบาลมาเก็บขยะตลอด

กลางคืนแต่ตรงแต่ตรงเสานั้นเป็นที่ทิ้งใช่ไหม

ไม่ใช่หรอกครับเพราะว่ามันเลยจากหน้าบ้านเขาแล้ว
เยื้องแล้ว ใช่มันอยู่ที่นอก
เพราะวางหน้าบ้านใครหน้าบ้านมันอยู่แล้ว

นี่คุณลุงเขาก็โดนป้าเอาขยะมาทิ้งหน้าบ้าน
ทั้งที่ลุงเองก็ไม่เคยเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านป้าเลย
นักข่าวของเราไปพยายามจะคุยกับคุณป้า
เรียกเท่าไหร่ก็คุณป้าไม่ยอมออกมาค่ะ
อันนี้ก็จะยังไงต่อดีล่ะคุณ
ต้องให้เจ้าหน้าที่มาคุยมาเคลียร์
แล้วก็มาสร้างความเข้าใจเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ร่วมกัน

เขาบอกเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายต่อหลายครั้งนะฮะ